ดูเลยผัดกะเพราไงคะ
ผัดกะเพราถือว่าเป็นจานด่วนประจำชาติไทย

นี่คือแชมป์ผัดกะเพราแห่งประเทศไทยค่ะ
นี่ต้องมีแชมป์แบบนี้แล้วนะคะ
ซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าทททจัดแข่งขันผัดกะเพรา
ตอนนี้เฟ้นหาฝีมือผัดกะเพราของประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว
มีสามทีมเข้ารอบและได้ทีมชนะเลิศค่ะ
ชื่อว่าทีมครัวเนื้อหอมจากลำปาง
เขาเป็นตัวแทนจากภาคเหนือนั่นแหละได้เงินรางวัลไปสี่แสนบาท
ส่วนที่สองคือทีมจิตสดชื่นจากอายุทยาเป็นตัวแทนภาคกลาง
ทีมที่สามที่ได้รางวัลที่สามชื่อว่าทีมร้านบ้านไทยเป็นตัวแทนจากกรุงเทพมหานคร
อยากเห็นอยากทานเพราะว่าผัดกะเพราเนี่ยเราทานตั้งแต่เด็กจนโต
และคนที่ได้แชมป์เนี่ยรถจะเป็นยังไงหน้าตาจะเป็นยังไง

คือเอาจริงนะกะเพราอาจจะดูเป็นอาหารแบบบ้านง่าย
แต่ถ้าทำให้ดังไกลไประดับโลกแล้วก็โอ้โหผมบอกเลยว่าไม่ธรรมดา
มันต้องมีสูตรเด็ดเคล็ดลับอะไรสักอย่าง

น่าจะมีส่วนผสมของพริกสดด้วยนะแล้วก็พริกคงพริกแห้ง
เหมือนกันนะเอาจริง ใช่ผัดกะเพรายังไงมันก็ต้องมีไข่ดาวมีไหมสักฟอง กลิ่นรสต่างเลย
ตอนเที่ยงแล้วกันไปซื้อเองนะคะ ใช่ไหม

แล้วก็เมนูง่ายแต่ทำให้ดูมีราคานะคะ